นั่นนะครับโอ้โหมีร้านอาหารตามสั่งร้านหนึ่งบอกว่าราคาย่อมเยาว์
แล้วที่สำคัญใจใจเขาบอกว่าใจใจดีครับ
ไปที่ร้านนี้นะครับเจ๊นกกระเพรายี่เดียว
ตั้งอยู่ในซอยหนองปลือเก้าตรงข้ามกับตลาดทองถนนธานี

แต่เขาบอกว่าร้านนี้ที่ไม่เหมือนกับร้านอื่น
ก็คือเมนูกะเพราจะขายเพียงยี่สิบบาทเท่านั้น
ทุกสิ่งอย่างที่เป็นกะเพราขายแค่ยี่สิบแล้วที่บอกว่าใจใจ
ใจดีเนี่ยนะก็คือเขาให้คนพิการคนไร้บ้านได้ทานฟรี
เขาเลยมีฉายาไงว่านี่คือกะเพราเอื้ออาทร

เอาชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกแบบนี้นะครับ
ไปสอบถามนางสุนีจูงามหรือว่าเจ๊นกอายุสี่สิบเจ็ดปี
เล่าว่าก่อนที่จะมาเปิดร้านที่นี่
ตัวเองและลูกชายเนี่ยทำงานอยู่ที่กรุงเทพมาก่อน
แต่ด้วยสถานการณ์ของโควิดสิบเก้าระบาดนะจึงกลับมาอยู่ที่บ้าน
และมีหลานสาว ที่พิการเดินไม่ได้ตั้งแต่กำเนิดที่ต้องคอยดูแลนะครับ ตาม ผมไปบ้าน ทันที
ลูกชายเลยหารู่ทางเพื่อหารายได้ให้กับตนเอง
จึงได้เปิดร้านแล้วก็มีข้อตกลงกันว่า
เราจะให้คนพิการคนไร้บ้านได้ทานฟรีครับ
และให้ขายกะเพราที่มีราคาถูก
ก็คือไม่ว่าจะเป็นกะเพราหมูไก่เครื่องใน
ในราคายี่สิบบาทเท่านั้นเอง

กับคนหาเช้ากินค่ำคนไร้ที่อยู่อาศัย
ได้ทานอิ่มน้ำสำราญกันไปเลย

เขาก็บอกว่าเอาพอได้กำลีกำไรนิดหน่อยนะครับ
พอได้อยู่ดีกว่าไม่ทำเลยเลย

แล้วเธอเองก็รู้สึกภูมิใจในสิ่งที่ทำ
และการทำดีแบบนี้ก็มีคนมองเห็นหน้าลูกค้า

ในการทำอาหารในแต่ละวันอีกด้วยครับ

น้ำใจของเจ้าของร้านแล้วก็น้ำใจของคนรอบข้าง
ที่เขาพอมีความสามารถในการช่วยได้